บันไดเลื่อนอีกแล้วบันไดเลื่อนอีกแล้ว
คราวนี้เกิดที่ห้างแถวรังสิตคุณผู้ชมครับ
พนักงานร้านสะดวกซื้ออายุสิบเจ็ดปี
ลงบันไดเลื่อนลงมาคุณวรพร
สุดท้ายก้าวสุดท้ายจะพ้นบันไดเลื่อนอยู่แล้ว
เชือกรองเท้าติดเข้าไปในร่องของบันไดเลื่อนครับ
ติดแล้วครับคุณผู้ชมครับติดอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ
แต่โอ้โหก็ต้องบอกว่าบันไดเลื่อนที่นี่นี่ทันสมัยเห็นไหม
ปั๊บหยุดเลยติดปั๊บหยุดเลย
แต่ก็ตกใจอยู่ดีเพราะว่ามันแบบเรื่องมันสดร้อนเหลือเกิน
ครับ นี่ครับนี่ฮะ นะคะ
พนักงานผู้ชายของร้านสะดวกซื้อลงบันไดเลื่อนมาขั้นสุดท้าย
ปรากฏว่ารองเท้านะครับติดนะครับอยู่กับร่องบันไดนะครับ

ไดเลื่อนหยุดทำงานเลยค่ะคนที่เดินอยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาช่วยนะครับ
แล้วก็ประสานพนักงานนะครับให้มาดูแล

ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรังสิตปฐุมธานี
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุครับ
รองเท้าผ้าใบข้างหนึ่งเนี่ยฮะ กับถุงเท้า ยังอยู่เลยติดอยู่นะครับ อืม
เป็นหลักฐานพนักงานของห้างสรรพสินค้า
ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วก็ซ่อมบันไดเลื่อน

จิรพัฒน์เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้ออายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ก็ทางห้างสรรพสินค้าเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิตไปก่อนแล้ว
ทีมข่าวไปที่โรงพยาบาลอยากจะไปคุยกับผู้ประสบเหตุ
แต่นายจีรพัฒน์เนี่ยนะครับไม่สะดวกให้ข้อมูล
บอกว่าให้ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อเป็นคนให้ข้อมูลแทน
เขาบอกว่าผู้ประสบเหตุจะกลับบ้านอยู่แล้ว
บันไดมาเชือกรองเท้าผ้าใบครับ
มันเข้าไปติดอยู่กับร่องบันไดเลื่อนที่เบิร์ตว่า
ทำให้รองเท้าถูกดูดติดอยู่แบบนี้

ห้างสรรพสินค้าบอกว่าดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ
คุณผู้ชมวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าบันไดเลื่อนที่เกิดเหตุเช้าวันนี้
ยังเปิดให้ใช้งานตามปกตินี่นี่นี่นะฮะ
ผู้บริหารชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสุดวิสัยจริงครับ
เมื่อเกิดเหตุมีอะไรติดเข้าไปนิดเดียวไม่ต้องห่วง

เพราะว่าบันไดเลื่อนเนี่ยนะครับมีระบบเซฟตี้ขั้นสูง
ห้างเนี่ยนะครับมีการตรวจซ่อมบำรุงอย่างต่อเนื่องขอให้ลูกค้ามั่นใจเรื่องของความปลอดภัยครับ ค่ะ

การใช้บันไดเลื่อนยังต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเช่นเคยนะคะ
อะไรที่มันหลุดลุ้ยหรือขากางเกงกระโปรงอะไรก็พวกนี้
ก็ต้องระมัดระวังเพราะอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้ค่ะ